มาดูกันต่อเลยครับว่าปัจจุบันนี้คุณผู้ชมมีการจ่ายค่าธรรมเนียม
รวมทั้งเรื่องของค่าบริการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคาร
มีอะไรกันบ้างหลักประมาณมากกว่า หกสิบหก รายการ
มาดูว่าเราใช้จ่ายอะไรกันบ้างครับ
ปกติเราต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับธนาคารเป็นประจำทุกเดือน
ก็คือค่าธรรมเนียมถอนเงินต่างธนาคารในเขต
ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ บาทต่อรายการ
แต่สี่รายการแรกไม่คิดนะครับ
ค่าธรรมเนียมถอนเงินต่างธนาคารนอกเขต
คิด สิบถึงยี่สิบ บาทต่อรายการ
ธนาคารคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก ห้าถึงสิบ บาทต่อรายการ
กรณีการถอนเงินมากกว่า ห้าถึงสิบ ครั้งต่อเดือน
ค่าธรรมเนียมการถอนเงินธนาคารเดียวกันข้ามเขต
ก็คิดอีก สิบห้า บาทต่อรายการครับ

คิด ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทต่อรายการ
หากใครไปฝากไปถอนข้ามเขตผ่านสาขาของธนาคารนะครับ
ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมเท่ากัน
ก็คือบัญชีสะสมทรัพย์ หนึ่งหมื่น บาท

นอกจากนี้ยังคิดค่าบริการต่างอีก ยี่สิบ บาทต่อรายการด้วยครับ

ก็ต้องมีภาระชำระค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต หลายคนไม่สะดวกไปชำระที่สาขาของธนาคารเจ้าของบัตร ก็ต้องไปชำระต่างธนาคาร หรือว่าผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมอีกรายการละ ห้าถึงสิบ บาทด้วยกันครับ
จากการสอบถามแต่ละเดือนหากจะต้องโอนเงินให้กับครอบครัว
และชำระค่าจ่ายบัตรเครดิตจะต้องเสียค่าธรรมเนียม
และการบริการให้กับธนาคารอย่างน้อยคนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยย้อนหลังไป สิบ ปีคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันเราพบว่า
รายได้ค่าธรรมเนียมของระบบธนาคารพาณิชย์เพิ่มขึ้นทุกปีครับ
เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าจาก หกหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทในปี
ปัจจุบันเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วกันครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เยอะมากทีเดียวนะครับ
ค่าธรรมเนียมในส่วนของบัตรเครดิตตอนนี้มีมูลค่าสูงกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
รองลงมาก็เป็นค่าธรรมเนียมและบริการอื่นกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
แล้วก็บริการอิเล็กทรอนิกส์อื่นกว่า สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
และค่าในหน้าด้วยนะครับอีกกว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาทครับ
และน้อยที่สุดก็คือบริการที่ปรึกษา สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
เมื่อไปคำนวณค่าใช้จ่ายที่ธนาคารและประชาชนต้องเสียไปกับค่าธรรมเนียม
เพราะว่าปัจจุบันนั้นโครงสร้างค่าธรรมเนียมของสถาบันการเงิน
มีความบิดเบือนแล้วก็ไม่สมดุลครับ
โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมแล้วก็บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สูงเกินความจำเป็น
ที่รัฐบาลจะผลักดันให้เกิดขึ้นในอนาคต

ค่าธรรมเนียมการโอนเงินเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง
ขณะที่ธนาคารเองมีต้นทุนเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
มีค่าธรรมเนียม สิบสองถึงยี่สิบ บาทต่อบัญชีต่อครั้ง
แต่ว่าต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าสิบบาทเองนะครับ

แต่ว่าควรจะคำนึงถึงเรื่องของโครงสร้างค่าธรรมเนียมด้วยว่าอิเล็กทรอนิกส์ควรจะลดลงไปมากกว่านี้เยอะ และ
แล้วถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะไปเพิ่มเรื่องของค่าธรรมเนียมการใช้เงินสด
ค่าธรรมเนียมการใช้เช็คก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้
ตลอดสิบปีที่ผ่านมาธนาคารต่างเองก็ไม่ได้ปรับโครงสร้างภาษี
เรื่องของค่าธรรมเนียมให้สมดุลเพราะว่ามีรายได้จากค่าธรรมเนียมเฉ
ลี่ยนะครับร้อยละ สามสิบ ของรายได้ทั้งหมดนี่ถือว่าเยอะเหมือนกัน ดังนั้นครับสถาบันการเงินจะต้องพิจารณาปรับโครงสร้างเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้คุณผู้ชมผู้บริโภคนั้นไปใช้ระบบการโอนเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ แต่ว่ายังคงเก็บค่าธรรมเนียมแพงอยู่หลายคนก็บอกว่าไม่ใช้ดีกว่า ก็จ่ายเงินสดดีกว่า แต่ว่ารัฐบาลกำลังจะผลักดันเรื่องนี้ ซึ่งดังนั้นทุกคนต้องให้ความร่วมมือ และพรุ่งนี้ต้องติดตามว่าจะมีการเปิดตัวเรื่องของโครงการ Any ไอ ดี หรือว่านานา นามอย่างไร
มีการใช้ชื่อแบบไหนรวมทั้งจะใช้มาสคอตอย่างไรติดตามกันพรุ่งนี้กันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ